คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้ครับที่อยู่ด้านหลังของเรา

เร่งล่ามือปืนโหดสาดกระสุนถล่มบ้านพลุน

จังหวัดสตูนคือมายิงซะรถกระบะทั้งบ้าน

ดูรูฮะนี่ถ้าโดนตัวเข้าไปตาย

ร่องรอยของความเสียหายของรถกระบะวีโก้ครับ
ถูกยิงจนเป็นรูพุนเก้าจุดนะครับกระจกแตกหมด
รวมถึงตัวบ้านด้วยนะครับถูกกระสุนปืนเจาะเข้าหลายจุดเลย
ผนังบ้านหลังคากระเบื้องแล้วก็กระจกหน้าต่าง
ทั้งหมดนี้เกิดจากฝีมือของคนร้ายไม่ทราบจำนวน
ใช้ปืนกราดยิงไม่ต่ำกว่าสิบห้า
ถล่มบ้านพักที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ
เมื่อคืนวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา

ซึ่งเป็นพ่อค้ารับซื้อน้ำยางสดเล่าบอกว่า
ผมย้ายมาจากนครศรีนะนครศรีธรรมราชเนี่ย
อาศัยอยู่ที่นี่สามสิบปีแล้ว
บ้านหลังนี้มีคนอยู่กันห้าคนใครบ้างพี่
เขากับเมียลูกชายแล้วหลานอีกสองคน
ซึ่งคืนวันเกิดเหตุเกือบห้าทุ่มแล้ว

เหลือเขาคนเดียวนั่งดูทีวีอยู่
แต่พอเขาปิดไฟจะนอนเท่านั้นแหละมีเสียงปืนดังขึ้น
เป็นการยิงรัวรวดเดียว
สิ้นเสียงปืนครับเขาตั้งสติได้ตัดสินใจวิ่งออกมาดู
เขาก็เลยกลับเข้ามาสำรวจความเสียหายเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเขาก็แจ้งตำรวจบอก
โอ้โหคุณตำรวจมาตรวจสอบหน่อยอุกชะกันเหลือเกิน เจอหัวกระสุนตกอยู่จำนวนหนึ่งครับ ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ยืนยันนะว่าคนร้ายใช้ปืนชนิดไหน

เพราะว่าไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนนี่ครับโอ้โหรอยทั่วบ้านเลย

นางนรมนภรรยาของพี่โกมลเนี่ย

ปลายเดือนก่อนมีชายแปลกหน้าสองคนขี่รถจักรยายนต์

แล้วบอกว่าลูกเขยเนี่ยติดหนี้เขาอยู่นะ
แล้วขู่ด้วยว่าถ้าไม่มีเงินให้คนรอบข้างต้องเดือดร้อนหมด
อ้าว อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
เธอจึงเชื่อว่าเหตุครั้งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับลูกเขย
ที่เคยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ นะครับ
แต่ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนานกว่าสามปีแล้วอะฮะ
โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ แม่ทำไมยิงฝากหรือไงเนี่ย ค่ะ เออเนี่ย
ยิงถล่มจนรถเป็นรูพุนหมดเลยแบบนี้นะคะ